เรื่องของดีเจสาวที่ไปฆ่าแมวยังไม่จบนะฮะ
ถึงแม้จะเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยก็ตาม
แต่ว่ากลุ่มวอสด็อกเองเขาบอกว่าเขามั่นใจ
หลักฐานสามารถมัดตัวดีเจคนนี้ได้นะครับ
ก็พากันเข้าไปพบกับรักษาการรองผู้บัญชาการ

นายพีรบุญเจริญวัยแล้วก็
สัตวแพทย์หญิงพัฒนันสัจจารม
สัตวแพทย์จากองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์
เป็นสองตัวแทนของกลุ่ม Watchdog Thailand ครับ
เดินทางไปพบกับพลตำรวจตรีทิติแสงสว่าง
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็ไปหามรือถึงกฎหมายและความชัดเจน
ในการดำเนินคดีกับนางสาวนวรารัฐกระแส
หรือว่าดีเจสันอายุสามสิบปี

คือตอนนี้ถือว่ายังคงเป็นผู้ต้องสงสัย

ก็คือแมวที่ขอไปเลี้ยงแล้วก็มีการชำแหละ

จากจะมีการปรึกษาเรื่องของข้อกฎหมาย
กับเรื่องของการเอาผิดดีเจสาวคนนี้แล้วเนี่ย
ก็จะให้ช่วยกันตรวจสอบเรื่องของเว็บไซต์ใต้ดิน
เข้าข่ายความผิดทางพระราชมัญญัติ
ในการกระทำความผิดกับเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือไม่
ซึ่งคนทั่วไปเข้าไม่ถึงเข้าไม่ได้
ต้องใช้รหัสส่วนตัวชื่อแฝง
ต้องมีการเสียเงินสกุลต่างเข้าไปเนี่ย
ค้าขายอาวุธเรื่องเพศ
เมื่อวานแพทย์ที่ทำการตรวจสอบซากแมว

หากต้องการดำเนินคดีต้องส่งซากแมวไปให้กับผู้เชี่ยวชาญที่
ความรู้ที่โรงพยาบาลสัตว์ตรวจสอบซึ่งเป็นหน่วยงานกลาง
เรื่องนี้ทางด้านของตัวแทนของวอสต๊อกเองก็ยืนยันบอกว่า
เรื่องดังกล่าวก็ต้องหามรือเช่นเดียวกันเพราะว่า
หากต้องส่งซากแมวไปตรวจสอบใหม่ให้กับหน่วยงานกลางก็พร้อมให้ความร่วมมือนะครับ
มาเพื่อหารือแล้วก็ขอความชัดเจนในแนวทางการแก้ปัญหา
ก็คือพูดง่ายว่าปรึกษาถึงแนวทางที่ถูกต้องในการดำเนินการตรงนี้ครับ
ว่ามันจะเท่าที่เราทราบคดีนี้ก็มีหลายมุมที่ประชาชนสนใจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดาร์กเว็บหรือแม้กระทั่งเรื่องของการพิจารณาความตามคดีพรบทารุณกรรม

ซากแมวครับที่ทางตำรวจที่เพชรเกษมบอกว่ามันไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันว่า แพทย์ที่ทำเนี่ย

ตรงนี้เดี๋ยวมีคำตอบชัดเจนอยู่ครับ รับรองว่าในสิ่งที่เราดำเนินการมาเป็นเรื่องราวของความถูกต้องและก็สมบูรณ์ทั้งหมด
ที่ที่ต้องพูดถึงเรื่องของ dark web เพราะว่าดีเจสาวคนนี้เขาก็ไปกระทำใน dark web นะคุณผู้ชม
เป็นเว็บที่จะมีคนใช้ชื่อฝงชื่อแฝงเข้าไปต่างนาน
ทั้งนี้การเข้าพบรักษาการรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานในวันนี้

นำเอกสารข้อมูลของผู้เสียหายจำนวนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อของดีเจเนี่ย

มีข้อมูลว่าดีเจคนนี้ได้มีเคยนำแมวไปเลี้ยงยี่สิบหกตัว
แล้วเหมือนจะมีการกระทำแบบนี้ทุกตัวคือมีการผ่าชำแหละแบบนี้นะฮะ